คุณเบล ปิติพัฒน์ปัญญาสุขสิริ และคุณเปิ้ล รุจิราภูลเกิด
กลับมาทำสบู่กันต่อเลยนะคะกับช่วงแม่บ้านพารวย

ดีอะคะให้ให้คุณเบลกับคุณเปิ้ลเลือกดีกว่า

วันนี้ที่เราทำสบู่นะคะมันจะมีเรื่องการเทสบู่ด้วย

งั้นเสนอให้คุณไอซ์ดีกว่า
เป็นสายเทอยู่แล้วเป็นสายเท อันนี้คือ งานเทค่ะงานเท
อันนี้คืออะไรคะอุปกรณ์วัสดุมีอะไรบ้างบอกก่อน
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็เน้นเลยก็คือมีเบสสบู่สีขาว
แล้วก็เบสสบู่ที่เราใส่สีแล้วนะคะวันนี้เราจะเลือกเป็นสีชมพูอ่อน
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยถ้าเราจะทำสบู่เดโคพาสก็คือจะต้องมีกาวนะคะ

แล้วก็มีกระดาษลวดลายค่ะวันนี้วันนี้พี่เบลเลือกเป็นกระดาษทิชชู่สามลายมาให้ได้ทำทั้งสามคนเลย

ไหมคะ แบบรุ่นแรก เป็นแบบรุ่นแรกเลย
เดิมทีแบบนี้มันคือสบู่เดโคพาชเลยล่ะค่ะ

แต่พอเบลทำสังลายแล้วเบลไม่รู้ว่าเบลจะตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไง

อันนี้เดี๋ยวรอดูถ้าทำออกมาไม่ดีก็ฝังเลยค่ะ

อย่างนี้ก็คือมีวิธีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
อันนี้ พิมพ์เป็นบล็อกทำสบู่ ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะ

ดีกับชอบวงลี โอเค แล้วอันนี้

อุ่นๆเลยกินเร็วร้อน เหมือนนมไม่ใช่ สบู่สีขาวนะคะ

สีขาวให้หนาสักประมาณเท่านี้นะคะ

ประมาณหนึ่งในสี่เองค่ะนิดเดียวเอง

ชมเทไอซ์ใส่เทค่ะ เทเลย ค่อยๆนะคะ
เทมาหลายงานแล้วค่ะน้องไอซ์อะ

ขั้นตอนแรกเทสบู่ลงไปในแม่พิมพ์เล็กน้อย

เพื่อให้ฟองอากาศแตกตัว
จากนั้นก็รอสบู่เซ็ตตัวให้แห้งประมาณ ห้า นาที

นำสบู่ที่ละลายแล้วมาผสมสีและกลิ่นที่ชอบ
แล้วก็ฉีดแอลกอฮอลลงไปอีกครั้งก่อนที่จะเท
เพื่อให้สบู่เชื่อมต่อเป็นก้อนเดียวกันนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นฉีดแอลกอฮอล์ลงไปอีกครั้งค่ะ
แล้วทิ้งไว้ให้สบู่เซ็ตตัวประมาณ สามสิบ นาที

อุ๊ยทำไมเร็วจังเลยอะ
ใช่เธอเหรอที่เธอทำใช่ไหม

พอครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะมันก็แข็งเรียบร้อยอุ๊ย

นี่นี่คือเราห้ามเอาเล็บจิกเลย

ปูนอะ

ยังไม่มีลายอะทำไมไม่มีลายอะ

ทำลายปกติเป็นคนทำลายอยู่แล้วนะ

ทีนี้เราก็จะมาทากาวนะคะ

วันนี้ภาพที่เราจะใช้ติดสบู่นะคะ

อันนี้เบลตัดมาให้แล้ว
เพื่อที่จะง่ายขึ้นในการแปะนะคะ

ขั้นตอนสุดท้ายก็เลือกลวดลายที่ชอบ
แล้วก็จัดการทากาวบนสบู่

ใช้ฟองน้ำกดกดลงไปให้
แน่นๆ
ปิดท้ายด้วยการทากาวทับลงไปอีกที
เพื่อให้ลวดลายนั้นไม่ละลายนั่นเองค่ะ

จะให้คะแนนความน่ารักกี่คะแนนดีคะ

ใครดีสุดคะใครใครได้ คะแนนเต็มคะ ดูสิฝีแปรงดีดี เอาแบบไม่
ลำเอียงเลยนะคะ ถ้าเต็มสิบเนี่ย น้อง ไม่ลำเอียงค่ะ
ซ์อะ เอาจริงๆนะไม่ได้ดีแค่หน้าตา คืออะไรพวกนี้มันออกมาเราไม่ได้พยายามทำเท่าไหร่ ใจเย็นๆดูสิคะเนียนมากนะคะ ก็เนียนนะคะพี่เบล ส่วนอันนี้นะคะให้ เก้าจุดเก้า ค่ะอันนี้ก็ เก้าจุดเก้า เนื่องจากเนื่องจากว่า ค่ะ เข้าใจนะคะไม่ มันมียอมรับอะไรคะครูเบล อ่าอันนี้ มีเหตุผลตรงที่ว่าคุณไอซ์นะ ทากาวได้แบบดูเหมือนคนที่ชอบทำงานศิลปะมาก ทำไมคะคุณครู
แทบจะไม่เห็นริ้วรอยที่แบบเป็นเป็น
สีขาวเฮ้ยมันแค่น้อยกว่าแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เราจะมีเส้น
นตรงนิดนึงที่เป็นริ้วแปลงค่ะ

ไม่มีค่ะ ไปทางเดียวกัน แต่มัน
ว่ามันก็จะมีความลับอยู่นะคะว่าพอตอนที่เราเคลือบรอบแรกไปเราจะรู้สึกว่ามันจะยับหรือมันจะยังไม่สวย
ตัวอย่างที่พี่เบลทำโชว์ดูที่เป็นรูปกุหลาบก็ได้ค่ะ

อันนี้คือเราโปะไว้หนาแล้วเขาก็จะเงาวิ้งแบบนี้เลยค่ะ

ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ

ทำสบู่มันอยู่ตรงนี้ค่ะตอนที่คุณครูมาแบบว่าให้คะแนนแล้วเราได้ห้ำหั่นกันนี่มันเป็นความสุขของพวกเราค่ะ เอาละ
วันนี้นะคะก่อนจะลาจากกันไปค่ะอยากให้คุณเบลกับคุณเปิ้ลนะคะ
ฝากร้านซะหน่อยว่าติดต่อยังไงสตูดิโออยู่ที่ไหนคะ
ซึ่งในแฟนเพจเนี่ยจะมีอัลบั้มให้ดูหลายวิชาเลย จะเป็นงานไม้ทำรองเท้าทำกระเป๋าทำสบู่
เพื่อให้เกิดไอเดียนะคะค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังดูวิดีโอใน YouTube ของร้านได้นะคะ
ไม่งกเลยอะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนจะลาจากกันเนี่ยนะได้ข่าวว่าโอ้ได้ข่าวว่าคุณครูเนี่ยมีของมาจากพวกเรานะ
เดี๋ยวขอจองก่อน

อันนี้ก็คง

แม่หน้าตาดูดีกว่าตัวจริงอีก

ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้ดีใจมากได้สบู่เอาไปใช้
แล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
เพราะว่าเวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมลาไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ น่ารักขอบคุณนะคะคุณเบล ชอบไหมคะเนี่ย